ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บอกเลยใครเห็นก็อยากจะได้เพราะใส่ไปขับขี่ต่อยอดสร้างอาชีพ

อ่าและที่สำคัญตอนนี้นะร้านค้าร้านไหนที่มีผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ไป
ก็มักจะมีคนน่ะไปซื้อร้านนั้น
เหมือนลอตเตอรี่ใช่ไหมแผงไหนถูกที่นั่นก็มีคนตามไปซื้อ
อยากจะไปเผื่อจะโชคดีบ้างไง
เออแต่เอาจริงของอย่างนี้บางทีมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาโอกาสแล้วก็ดวงด้วยนะ
แต่อย่างถ้าพูดถึงเรื่องของโงเห้งเนี่ยดิฉันพอดูได้
คุณชิสาอย่างนี้โงเห้งเนี่ยโดยรวมดีเป็นคนมีอันจะกินนั่งกินนอนกิน
กินไม่รู้จักอิ่มกินไม่พอกินเยอะมากวันก่อนนี่มาขอของดิฉันไปกินเพิ่มด้วยนะ

เขาไม่เรียกว่า นี่หรอก เออ เออ คุณ ไม่น่าจะดูดวงแล้วแหละ น่าจะว่าดิฉันแล้วล่ะ

ดูได้ไหมไม่ดูได้ไหม อะดู นิดนึงนิด ดูให้เขานิด นึง
คือดวงคุณดีมีนารีอุปถัมภ์
จริงดวงพื้นดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันมีดีอยู่อย่าง

คือคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี

ใช่แล้วเพื่อนร่วมงานคุณเก่ง

คุณดูตัวเองเถอะคุณไปดูตัวเองไปไปส่องกระจกดูตัวเองดูไป

เหรอ เออ ไม่รู้เหรอ โอ๊ยไม่ต้องดูดวงดูดวงกันแล้วมั้ง

เพราะว่าคนที่ลุ้นเนี่ยเขารออยู่หน้าจอทางบ้านเพราะว่าตอนนี้คุณกลมผู้บริหาร
จากบาวแดงรอที่จะมอบโชคให้กับทุกคนแล้ว
ไปลุ้นกันเลย
ได้เวลาที่จะหาผู้โชคดีแล้วงั้นโกยเลยครับ
ได้ผู้โชคดีแล้ว

คุณพีรวุฒิแสงรัตนธงชัยจากจังหวัดพิษณุโลก
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที